คุณผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าวงการลูกทุ่งบ้านเรา

เพราะอะไรรู้ไหมคะแต่ละคนเนี่ยโอ้โห
ล่าสุดเนี่ยค่ะโอ้โหสองสี่พี่น้องนะคะลาล่าลูลู
บอกเลยนะคะไม่ได้ขายขำอย่างเดียวค่ะ
เธอขายความเผ็ดความสวยความแซ่บด้วยนะจ๊ะ เออ สวยนะ
มาดูลุคแรกเลยเนี่ยแหละค่ะสายฝ่อมาเองนะคะเรียกว่าแซ่บไม่แผ่วค่ะ
โอ้โหบวกกับอินเนอร์การจิกกล้องแบบยั่วจ้า

หางตาที่ไปค่ะถึงจริงนะคะโอ้โหกล้องว่ายั่วแล้วท่าทางยั่วกว่านะคะ

เอาจริงนะคะพักหลังเนี่ยทั้งคู่เนี่ยหันมาโอ้โหลุกสายฝ่อกันเนี่ย
โอ้โหหลายคนชมว่าสวยเผ็ดทั้งนั้นเลยค่ะ

เปลี่ยนมูธมาดูเป็นสาวหวานกันบ้างนะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริงค่ะนี่
หวานเอ๋ยหวานเต๋าหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต๋ยหวานเต
เทิมเนี่ยของลาล่านะคุณผู้ชมค่ะ มันใหญ่ซะเหลือเกินค่ะเดี๋ยวนี้ผ้าไทยเขามาตัดเย็บให้เป็นชุดที่ทันสมัย เก๋ไก่ เปรี้ยวซ่ากากันมาก เรียกว่าไม่เชยเลยนะจ๊ะขอบอกค่ะมากันต่อกับแฟชั่นแบบฝาแฝดค่ะสีสันนี่สู้กันสุดฤทธิ์เป็นไงล่ะฮะ เขียว มะนาวกับแดงไปเลยค่ะคริสต์มาสโอ้ เอืม แฟชั่นมาก ขึ้น อืม อื้อ ฮือ โอ๊ ย รียก ว่ามูนินมูตาก็ไม่ปานแต่ว่าถ้าเต้นนะคะ เลื้อยกันแบบนั้นนะคะคุณผู้ชม เห็นลุคนี้แล้วนะคะใครที่มีเพื่อนซีสายแฟชั่นเอาไปแต่งตามได้เลย เออ ย่อได้ย่อ
รองว่าโอ้โหสี่แยกไฟแดงมาก็คือรถไฟไม่รถไม่เบรกแล้วค่ะ

เจอแดงขนาดนี้ผ่าไปเลยจ้ะ
จริงยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ

ให้ดูเลยค่ะคนหนึ่งเขียวคนหนึ่งชมพูค่ะ
ท่อนล่างก็คือกางเกงลายเสือนั่นเองค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ
บอกได้เลยว่าเต้นยั่วเต้นบทมากนะคะ

นี่แหละค่ะเราก็จะได้ดูเทรนด์แฟชั่นของลาล่าลูลู
เรียกว่าแซ่บมากจริงค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วก็แบบว่าเป็นสีสันไงนะ
ปล่อยให้ชีวิตตัวเองเครียดต้องลุกนี่ขึ้นมาทำสนุก